ใครเลี้ยงหมาพันธุ์ไซบีเรียนบ้างลักษณะนิสัยมันเป็นยังไงคะ
มันก็จะไม่ได้ดุอะไรนะแต่มันก็น่ารักดีตัวโตหน่อย คุณ ร้านทองร้านหนึ่ง
เลี้ยงหมาพันไซบีเรียนแล้วมีโจรเข้าไปในร้านทอง
จะไปจี้ชิงทองแล้วหมาทำไงคุณดูนะโอ้โหมาปืนขนาดนี้
เจ้าของร้านก็ตกอกตกใจนู่นน่ะมุมจอด้านซ้าย
เหลือบตามามองนี่นะคุณแต่ no สน no care จ้ะ ก็จะนอนอะ
ก็จะนอนแล้วสุดท้ายเห็นไหมล่ะโจรมันได้ทองไป
ออกไปจากนอกร้านแล้วกระดิกขาเหลือบตามอง
แต่ก็ไม่ลุกขึ้นมาจากที่นอนอยู่ดีนะคะ
แล้วคุณดูสินั่นเจ้าของร้านต้องรีบโทรแจ้งตำรวจนะ
นี่แหละค่ะมันชื่อว่าอะไรเจ้าลักกี้นะฮะ
ลักกี้เนี่ยแหมใจคอเองจะไม่ช่วยเจ้าของหน่อยเหรอนะ
ดีนะคุณอาเฉลยก็ได้คลิปนี้เนี่ย
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ไม่ใช่เรื่องจริง แม่ อืม
พี่ว่าแล้วพี่เห็นเท้าผู้ชายอะไรยืนอยู่ตรงหน้าร้าน
แล้วทำไมไม่ช่วยไม่อะไรเลยสักอย่างเดียว แล้วจะไปป้นทำไม
ไม่คืออย่างนี้เขาจำลองเหตุการณ์คือจำลองเหตุการณ์ลักษณะคล้าย
แบบเพลิงไหม้อะไรอย่างนี้ ซ้อมแผนประมาณนี้ค่ะ ซ้อมแผนเหรอ
อใช่พี่เบิร์ตเนี่ยอุตส่าห์ คิดคำ ตั้งนาน ซ้อมแผน เออ น้องน้องก็ซ้อมนอนอยู่ เออ
นี่แหละ ชาวเน็ตก็คิดเหมือนก๊อฟเลย นั่นน่ะเห็นเท้าไหม
ก็ซ้อมนอนก็คิดว่าเออก็มันเป็นเรื่องของการซ้อม
แล้วทำไมจะต้องเปลืองแรงออกแรงทำไมนะบางคนก็บอกว่า
เป็นปกติของไซเบเรียนนะคะคือมนุษย์ทั้งโลกล้วนเป็น
เฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดคือศัตรูเป็นหมาพันโกเด้นเนี่ยที่ นี่ถ้าเป็นหมาพันโก
นะมีการคาบทองไปส่งให้โจรถึงที่เลยด้วยซ้ำจริงเหรอ
มันเป็นหมาแบบอารมณ์ดีอะที่เล่นอะไรอย่างนี้
เพจนุงลักกี้ไซบีเรียนเซินเจิ้นนำมาโพสต์ไว้นะคะ
ระบุบอกว่าเมื่อมีโจรมาปล้นร้านทองนี่ใจคอเองจะไม่ช่วยฮาจริง
เหรอเนี่ยปลตำรวจเขาจำลองเหตุการณ์นะคะซ้อมแผนปล้นร้านทอง
น้องก็ซ้อมนอนไป ช่วงนี้ขอบคุณล่ามผู้แปลภาษามือด้วย
อาจารย์พระวันแสงสุนทรครับ ค่ะ มันจะไม่หลับสนิทได้ไงพัดลมจ่อด้วย
มันเป็นหมาเมืองหนาวมันชอบอากาศเย็น นี่ชาวเน็ตบางคนบอกว่า
นี่ถ้าเกิดว่าเป็นการปล้นร้านทองหรือว่าจี้ชิงทองจริงนะ